วันพรุ่งนี้เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่
ไปที่พิศนุโลกแล้วก็ไปที่สุโขทัยช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะคะ
ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แล้วก็เรื่องนี้ค่ะทางด้านกระทรวงมหาดไทย
ก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชน
เพื่อรับมือกับเจ้าพายุลูกใหม่คาจิกิด้วยนะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์อุทธกภัย
บอกว่าขณะนี้มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
ประมาณ ยี่สิบหก จังหวัด ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
โดยทางกระทรวงมหาดไทยนะคะได้สั่งการให้ทุกฝ่าย
เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์พายุลูกใหม่

นอกจากนี้ค่ะก็มีการหารือเรื่องวางแผนการระบายน้ำ
อิทธิพลของพายุลูกกร
ให้มีผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
เก็บเอาไว้ใช้ในฤดูแรงหน้าด้วยนะคะ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังสามารถบริหารจัดการได้
รวมทั้งเรื่องของเงินเยียวยา

เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วย

ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะครับ

คุณผู้ชมครับมาดูความเดือดร้อนของนักเรียนคุณครู
เกี่ยวกับเรื่องของสถานศึกษากันบ้างนะครับ
ซึ่งนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
กล่าวว่าการเตรียมการช่วยเหลือโรงเรียน
ที่ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัย
ว่าขณะนี้ในพื้นที่ได้ลงไปช่วยเหลือแล้วนะครับ

อุปกรณ์การเรียนการสอนต่าง

และเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติโดยเร็ว
เพราะก่อนหน้านี้คือสพสั่งปิดโรงเรียน

แล้วก็มีนักเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ตอนนี้พิษณุโลกนะปิด ยี่สิบสี่ โรงเรียนแล้วนะคุณนะ ครูโรงเรียนในร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็ติดอยู่ในโรงเรียนยังออกไม่ได้ที่อำเภอโพนทอง ส่วนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด

แล้วก็ลูกเสือก็ต้องช่วย
ในการที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชนด้วยนะครับ
นี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ

ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางนรมนพินโยสินวัฒน์นะคะ

ของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ

จะลงสำรวจพื้นที่แล้วก็รับฟังปัญหา
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเสียหาย

ให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะ
ก็จะไปพร้อมกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากร

รัฐมนตรีอาเซียนด้านพลังงานก่อนนะครับ

ช่วงบ่ายจะลงพื้นที่ไปเลย
จะไปที่อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก

อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

มอบถุงยางชีพผู้ประสบภัยน้ำท่วมและประชาชน
รับผลกระทบจากพายุโพดุลและก็เจ้าพายุลูกใหม่ที่เข้ามา
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่
แล้วก็เขาจะมีการประชุมผู้ว่าสิบเจ็ดจังหวัดนะ
บรรยายสรุปแนวทางช่วยเหลือและการประเมินสถานการณ์
ในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานทั้งหมดด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

จะไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ในวันที่ เจ็ด กันยายนก็คือวันเสาร์นะคะ
ไปรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำของเขื่อนอุบลรัฐนะครับ
ซึ่งขอนแก่นก็ถือว่าได้รับผลกระทบ
จากพายุนี้น้ำท่วมอยู่นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้มีภัยแรงก็พลเอกประวิทย์ก็จะตรวจทั้งพื้นที่ที่ถูกภัยแรงแล้วก็ถูกน้ำ